แล้วก็พุ่งตกแม่น้ำเจ้าพญาที่จังหวัดนครสวรรค์จนเสีย ชีวิตครับ
เรื่องนี้ค่ะมันสามประเด็นที่เราต้องตามนะ

อีกเรื่องหนึ่งคือปิดกั้นทางลงแม่น้ำ
เพราะมีคนสงสัยว่าเส้นทางนี้ทำไมไม่ปิดทางลงแม่น้ำ
จนเป็นเหตุให้รถฟอร์ดคันนี้ตกน้ำตกท่าไป
คือคดีนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนนะ

ว่าหนึ่งประเด็นก็คือพบศพ

ก็คือนายธีรพัฒน์ธีรพงภัยบูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ทีนี้ภารกิจต่อมาที่เราต้องตามกัน
ก็คือการกู้ซากรถฟอร์ด

ทางเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูเขาประสานรถแบ็คโฮลนะ
ให้มาช่วยกู้ซากรถขึ้นมา
เพราะว่าอันนี้เป็นภารกิจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคุณ

คือเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยนะฮะ
เขามีการรายงานว่าพบรถแล้วล่ะ
จุดพิกัดที่มันจมอยู่ใต้น้ำ

โดยให้นักประดาน้ำสามคนลงสำรวจใต้น้ำ

จุดที่คาดว่ารถจะตกจากริมตลิ่ง

พบว่ารถมันจมอยู่ห่างจากแนวตลิ่งไปห้าสิบเมตร
ก็เลยมีการวางแผนเก็บกู้นักประดาน้ำลงสำรวจ
แล้วก็ใช้ทุ่นลอยจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จ

ใช่ค่ะโอ้โหเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ลึกประมาณแบบหกเมตรเนี่ยนะ
ทีนี้พอเอารถขึ้นมาได้ก็ต้องสังเกตนะคุณ

กระจกที่มันลดลงทั้งสองข้าง
ครับ เออเนี่ยกระจกทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ทางฝั่งผู้โดยสารด้วย

คือตอนแรกมีการคาดการณ์ว่าตอนเกิดอุบัติเหตุ
กระจกแตกหรือไม่นะครับ
และทำให้ศพหลุดออกมาจากตัวรถ
หรือตอนนี้ก็ต้องเอารถมาสำรวจตรวจสอบ
เพราะเจอรถแล้วนะว่ากระจกรถของรถคันนี้

แตกหรือว่ารถเองหรือถ้าเกิดว่ารถเอง
แปลว่าทางตัวของนายธีรพัฒน์รู้แล้วก็รีบลดกระจกลง

พยายามจะหนีเอาตัวรอดแล้วแต่ว่าว่ายน้ำไม่แข็ง
เพราะน้ำมันแรงก็เลยจมน้ำจมท่าไป
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะพิสูจน์หลักฐาน

ทีนี้เรื่องของถนนบ้างค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของถนนมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ

นี่ทีมข่าวของเราลองไปสำรวจ
อันนี้กล้องวงจรปิดก่อนใช่ไหม
กล้องวงจรปิดก่อนส่วนหนึ่งนะครับ
ที่เห็นเหตุการณ์วันที่ ห้า พฤศจิกายนประมาณ ห้าทุ่ม
ว่ารถของผู้ตายกำลังขับมาตรงนี้
แล้วก็เส้นทางนี้มันพุ่งลงไปตรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา

อันนี้ทีมข่าวของเราลองสำรวจตรวจสอบ

เพราะว่าจุดหมายปลายทางของผู้ตาย
คือเขาจะกลับชัยนาธิ์ใช่ไหมออกจากจังหวัดนครสวรรค์
เข้าสู่ตรงใต้สะพานเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
ตรงพื้นที่ตำบลกลางแดดอำเภอเมือง
และจริงตรงนี้มันก็จะเป็นจุดกลับรถแบบที่เห็น

คุณเห็นไหมว่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ช่วงหนึ่งช่วงสักประมาณเกือบสิบเมตร
จุดนี้แหละฮะจึงถือว่าอาจจะเป็นจุดอันตราย

อาจจะขับตรงพุ่งไปเลย
หรือไม่รู้ว่าจุดกลับรถมันถึงหรือยัง

ใช่อันนี้มันก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะ
ไอ้จุดที่ปิดทางลงแม่น้ำเนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกค่ะ

ในการเอาเรือลงไปแข่งในแม่น้ำ

ก็ติดใจอยู่เหมือนกันว่าอ้าวทางตรงนี้ทำไมถึงไม่ปิดกั้น
ถึงทำให้ลูกเนี่ยขับรถไปแล้วก็ไปตกลงไปในแม่น้ำ

ใช่ คือดูสิมันไม่ได้เป็นการปิดถาวร เห็นไหม
มันไม่ได้ปิดเลยแล้วมันดูไม่ปลอดภัย
ทางจังหวัดเองเนี่ยนะคะกำลังเร่งหาคนรับผิดชอบอยู่
รถนอกพื้นที่ขับมาเดี๋ยวจะงงจะงวย
พุ่งไปตรงนั้นเลยแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำแล้ว

นี่แล้วตอนนี้นะแขวงการทางนครสวรรค์
นี่เขากำลังพิจารณานะจะมอบหมายให้ไปแจ้งความเอาผิดบุคคล

ซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการหารือว่าจะมีการแจ้งความไหม
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องกระบวนการการดำเนินการก็ทำไป
แต่ตอนนี้จะทำยังไงได้ต้องป้องกันไว้ก่อนไง
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล

สั่งแล้วนะสั่งให้ตำรวจจราจร
สิทีมข่าวของเราก็ขับรถตอนกลางวันวันนี้
ไปสำรวจหน่อยเนอะ ลองสำรวจตรวจสอบดู
ดูซิว่าจุดนั้นปิดหรือยัง
ปิดยังฮะอ่าเห็นเป็นกรวยอยู่ ยัง

ใช่ต่อให้ชาวบ้านจะบอกว่าตรงนี้
มันเป็นทางที่จะเอาเรือลงเพื่อไปแข่งในแม่น้ำ

อีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นไฟที่บอกว่าทางมันมืด
คุณจำได้ใช่ไหมไฟส่องสว่างมันไม่มี
ตรงนี้ทางตำรวจเองเขาก็ประสานกับกรมทางหลวงเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวจะดำเนินการเรื่องไฟส่องสว่างด้วย

แต่ไม่แน่ใจว่าส่องลงมาถึงข้างล่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าไฟเสียหรือว่ามันส่องแค่สะพาน
ค่ะนี่แหละที่เป็นประเด็น
แล้วก็ทางฝ่ายผู้หญิงฝ่ายแฟนสาวของนายธีรพัฒน์

เขาก็บอกนะว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุ
เธอน่ะคุยกับทางแฟนนุ่มแล้ว
ก็เลยเป็นประเด็นที่เธอไม่อยากที่จะโทรศัพท์ไปไปรบกวนแฟนนุ่ม
เพราะว่ากลัวว่าใช้โทรศัพท์อยู่
นี่แหละครับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ

รถตกน้ำตกท่าไปเจอศพแล้วก็ส่วนหนึ่ง

ใช่ค่ะแล้วก็ทางครอบครัวนำร่างของนายธีรพัฒน์

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจค่ะ
แม่บอกว่าขอให้ลูกเกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก
ส่วนคุณย่าของผู้ตายก็บอกว่าเสียใจ

นี่หลานเพิ่งเรียนจบกลับมาอยู่บ้านไม่นาน
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยพ่อเขาก็ทักว่า

ทีนี้นะลูกก็ยังโกนหนวดตามที่พ่อบอก
หลังจากนั้นลูกก็เดินทางออกจากบ้าน
แม่โทรเช็คตลอดด้วยความที่เป็นลูกชายคนเดียวไงคะ
แม่ก็ห่วงแล้วพอมาโทรหาลูกเนี่ยห้าทุ่มสี่สิบ
ตอนนั้นที่ลูกบอกว่าผมขับรถตกน้ำนี่แหละ
มันก็เป็นเรื่องที่บีบหัวใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
มันก็เป็นเหตุนะที่ต้องหาสาเหตุกันด้วย
แล้วก็ต้องคลี่คลายประเด็นต่างด้วยนะครับ

ว่ายังไงบ้างนะครับ